คุณผู้ชมครับพูดถึงก้าวไกลเนี่ยปรากฏว่าอาจารย์ปิยบุตร
คือถ้าจำได้ก่อนนี้อาจารย์ปีบุตรบอกใช่ไหม
จะไม่คอมเมนต์เรื่องการเมืองแล้วเพราะว่าคอมเมนต์ไปก็ทัวร์มาลง
ลงทีก็ลงทุกฝ่ายนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางอาจารย์ปียบุตรนะครับ
ที่อย่างที่ผมบอกว่าก่อนหน้านี้บอกเอาไว้เนี่ยได้ออกมาวิภาควิจารณ์นะครับ
เรื่องของโคต้าประธานกรรมาธิการของทางพรรคก้าวไกลที่ตอนแรกนั้นควรจะได้ สิบเอ็ด คณะ
พอหมออ๋องออกไปก็เหลือสิบใช่ไหมฮะล่าสุดนั้นปรากฏว่าเหลือแปด
แถมยังมีข่าวเรื่องของการแย่งตำแหน่งรองประธานกรรมาธิการกันอีกนะครับ
เช้าวันนี้ครับทางนายปิยบุตรแสงกระหนกกุลนะครับเลขาธิการคณะก้าวหน้า
เสียเปรียบได้ตำแหน่งประธานกรรมาธิการเนี่ยเพียงแค่แปดกรรมาธิการนะฮะ
จากเดิมนั้นควรจะได้จริงๆเนี่ยสิบเอ็ดนะครับถ้าคำนวณจากสสที่ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคน
โดยระบุว่าจากแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ตอนนี้เหลือประธานกรรมาธิการแปดคณะจากสามสิบห้าคณะนะฮะ
ถ้าผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลไม่เอ๊ะสสก้าวไกลไม่เอ๊ะ
ผมว่าผิดปกติแน่ๆปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป
ไม่ใช่พรรคก้าวไกลในฝันแน่นะครับ
นอกจากนี้ยังพิมพ์เพิ่มเติมบอกว่ารู้ว่าจะต้องมีคนด่าว่ายุ่งอะไร
ไหนว่าไม่พูดแล้วแต่ถ้าตนไม่พูดเนี่ย
ก็คงไม่มีใครกล้าพูดนะครับเพราะว่าทั้งสสและสมาชิกพรรคต่างกลัวเกรงกันไปหมดเลย

นอกจากนี้ครับอาจารย์ปิยบุตรนั้นโพสต์เพิ่มเติมบอกว่า
มีสอสอพักอื่นเนี่ยโทรมาเล่าให้ฟังบอกว่าก้าวไกลไม่จัดวางนะฮะ
ว่าใครจะมาเป็นรองประธานกรรมาธิการแล้วก็ไปแย่งตำแหน่งกันเองที่หน้างาน
อันนี้เป็นเรื่องที่น่าอายมากถ้าถึงขั้นต้องโหวตเพื่อแข่งกันเองเนี่ย
น่าจะน่าสมเพศกว่านี้ถ้าเช่นนั้นเนี่ย
จะมีคณะเจรจาและหัวหน้าพักไว้ทำไมสสก็มีตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคน
ถ้าเกิดก้าวไกลเป็นแบบนี้ก็คงจะปลอบใจกันไปวันๆ
นอกจากนี้ครับอาจารย์ปิยบุตรตบท้ายนะบอกว่า
รู้นะว่าสสหลายคนในพรรคก้าวไกลรอให้ตนโพสต์
ซึ่งปัญหาก็คือว่าทำไมต้องรอให้คนรอให้ตนเนี่ย
เป็นคนพูดผ่านสื่อสาธารณะทำไมสส จึงไม่กล้าไปสู้กัน
ภายในพรรคนะครับ บอกจะไม่โพสต์
แต่โพสต์ทีก็แต่ละครั้งก็แรงแรงทั้งนั้นเลย
ก็สะเทือนเหมือนกันนะครับคืออาจารย์ปียบุตรก็บอกใช่ไหมว่า
มีสอสอหลายคนมามาบ่นให้ฟังมาสะท้อนให้ฟัง
แล้วก็เลยตัดสินใจที่จะโพสต์ข้อความนี้
ขณะที่ทางหัวหน้าพระเก้าไกลนะครับคุณชัยธวัฒน์บอกว่า
อาจารย์ปียบุตรเนี่ยอาจไม่ทราบว่าทีมเจรจาของพรรคนั้นต้องเจอปัญหาอะไรบ้าง
ยืนยันว่าทีมเจรจาตัดสินใจอย่างดีที่สุดครับ
บนสถานการณ์ทางการเมืองขณะนี้
แล้วก็มั่นใจว่าความมีน้ำใจของก้าวไกล
ที่แบ่งเก้าอี้ประธานกรรมาธิการให้ไทยสร้างไทย
จะสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน
ไม่กังวลว่าจะเกิดความขัดแย้งภายในพรรคจนบานปลายนะครับ
เพราะว่ามีกลไกการรับฟังและปรับความเห็นต่างอยู่แล้ว
สสในพรรคสามารถแสดงความเห็นได้นะครับ

บอกว่าตนและแก่นำพักเก้าไกลครับ

การทำหน้าที่ของประธานกรรมาธิการ

เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนนะครับ

สามารถคุยกันได้ในการประชุมสสของพรรคนะครับ